คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาล
มีข้อมูลออกมาจากกองสลากออกมาแบบนี้บอกว่า
มีประชาชนที่อาจจะถูกรางวัลแล้วไม่ไปขึ้นเงิน
ดังนั้นทำให้เงินเหล่านี้ไม่ได้แจกจ่ายให้กับประชาชน
ก็เก็บเข้าเป็นเงินแผ่นดิน
หมื่นล้านดังนั้นเราต้องย้ำเตือนนะฮะ
อย่าลืมอย่าทำสลากหาย
แล้วก็ซื้อสลากมาแล้วอย่าลืมตรวจ
หรือว่าถ้าตรวจแล้วถูกอย่าลืมไปขึ้นเงิน
คือบางคนเห็นว่าเออฉันไม่ถูกเลขท้าย

ใกล้เคียงอะไรก็ได้ไง
คุณอาริยาบอกแบบนี้ก็บอกตรงกับทางด้านของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

คนเราคนไทยมักจะตรวจแค่เลขท้ายสองตัว
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัว

แต่รางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ย
มักจะเผลอเลยลืมตรวจ
ก็เป็นข้อมูลทางสถิติออกมา
สถิติย้อนหลังในรอบ สิบ ปีตั้งแต่ปี ห้าสอง ถึงปี หกสอง
ผู้ถูกรางวัลแต่ไม่มาขึ้นเงินเกินสองปี

ส่งเงินเข้าเป็นเงินแผ่นดินตามระเบียบราชการ
กองสลากบอกว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ล้านบาทแล้วนะจ๊ะ
โดยสาเหตุสำคัญที่นักเสี่ยงโชคไม่มาขึ้นรางวัลคือหนึ่ง

ซื้อไว้นานจนลืมตรวจหรือ
ตรวจแล้วถูกรางวัลแต่ก็เก็บไว้จนหมดอายุสองปี
พบมากที่สุดคือตรวจรางวัลแต่ตรวจไม่ละเอียด

รางวัลที่หนึ่งรางวัลอื่นไม่ยอมตรวจเลยนะจ๊ะ

ความรวยก็เป็นความรวยของท่านนะ
กองสลากเขาเปิดเผยข้อมูลออกมาแบบนี้ให้ท่านรอบครอบกันหน่อยนะครับ
มีบางคนเขาสงสัยว่าสลากขาดคุณแล้วเดี๋ยวดูสภาพนะ
คือมีคนแชร์ในโลกโซเชียลว่าขาดแบบนี้ ขึ้นเงินได้ไหม
มันถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดหนึ่งไงคุณ
แล้วเห็นแปดแล้วหนึ่งเห็นนิดน่ะนะ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาแต่มันอยู่ในสภาพแบบนี้
เจ้าของโพสต์บอกไม่แน่ใจแล้วก็ถามไปว่าจะขึ้นเงินได้หรือไม่
ล่าสุดทีมข่าวของเราตรวจสอบกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะ

เขาบอกว่าสลากที่ถูกรางวัลไม่ว่าจะขาดแค่ไหนก็ตามเหรอ
ถ้ามีตัวเลขกับวันที่ ถ้ามีตัวเลขนะ
ตัวเลขเนี่ยที่ที่ถูกเนี่ยเห็นชัดเนี่ย
มันอาจจะครบหรือไม่ครบแต่มันก็นี่แหละ ตีออกมาเป็นเลขได้
และวันที่ของสลากสมมุติวันที่หนึ่งธันวาคม ปีสองพันห้าร้อย
แล้วงวดนั้นงวดหนึ่งธันวาคมเนี่ยแปดหนึ่งเนี่ย
สามารถขึ้นรางวัลได้หมดนะครับ
ยับยู่ยี่เปียกน้ำเข้าเครื่องซักผ้าเมื่อนำไปขึ้นรางวัล
สำนักงานสลากอาจจะต้องใช้เวลาตรวจสอบสักนิดนึง
ไม่ใช่มาถึงเอาเงินไปได้เลย
ขอตรวจสอบนิดนึงเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นของจริง
และเป็นสลากที่ถูกรางวัลจริง

ก็สามารถรับเงินได้ตามปกตินะครับ
คือบางอย่างเป็นแค่เลขท้ายสองตัว

แต่ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งสักสิบล้านสามสิบล้าน
อาจจะต้องตรวจนานหน่อยนะฮะ

ใช่คือบางทีสลากใบหนึ่งเนี่ยมันแบ่งเป็นสี่ส่วน
นี่กองสลากเขาบอกว่าก็ยังได้อยู่นะแบบนี้
หลายคนเอาไปใส่กางเกงหรือเสื้อไว้

แล้วก็ไปปั่นแล้วมานึกขึ้นได้ของเรามันน่าจะถูก
ดิฉันประจำเลยต้องเอามาแบบเอาไม้หนีบแล้วตาก
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะก็มีอะไรสงสัยก็ถามกองสลากได้นะครับ

ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะฮะ คุณผู้ชมต้องตรวจนะ อย่าแบบว่าเออเห็นว่าแบบพอไม่ถูก
รางวัลที่หนึ่งไม่ถูกเลขท้ายแล้วทิ้งไป